ตำรวจสพเดิมบางนางบวชค่ะไปที่เกิดเหตุนะคะ
มีคนถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี

ร่างของนายศิลปชัยพุ่มเจริญหรือในตุ้ย
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสี่ห้ามิลลิเมตร
เข้าที่กลางศีรษะและหายปลาร้า
รวมสี่นัดเสียชีวิตจมกองเลือด
ปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่สี่ปลอก

มีหลักฐานล่าสุดจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ซึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้ตอนที่คนร้ายเนี่ย
เดินส่องไฟฉายจากถนนหน้าบ้าน

คนร้ายเดินส่องไฟฉายมาแล้วค่ะจากถนนหน้าบ้าน
เสร็จแล้วพอมาถึงเนี่ยขึ้นบันไดขึ้นไปบนบ้าน
หลังจากนั้นก็ก่อเหตุยิงในตุ้ยซึ่งกำลังนอนหลับสี่นัด
เสร็จแล้วก็ส่องไฟฉายเดินลงมาจากบ้าน

ขึ้นไปแล้วแล้วก่อเหตุแบบนี้เลย
แล้วเนี่ยก็เดินลงมาอย่างใจเย็นไปที่มอเตอร์ไซค
ที่จอดอยู่ใต้ต้นมะม่วงข้างรั้ว

ซึ่งจากภาพนี้นะคะ
ที่เป็นภาพหลักฐานที่มีล่าสุดเนี่ย
ก็สอดคล้องกับคำบอกเล่าของในสำรวน

ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายบอกว่า
คือเขาเนี่ยเดินออกมาจากบ้านอีกหลังนึง
ซึ่งอยู่ติดติดกันแล้วเขาเห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินส่องไฟฉายเดินลงบันไดมาออกจากบ้าน
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์

เขาก็เข้าไปดูในบ้านนั้นตะโกนเรียกลูก
แต่ลูกไม่ตอบเขย่าเขย่าก็ไม่ตื่น
จนเขาเห็นเลือดไหลออกจากศีรษะของลูก

นายสำรวมบอกด้วยว่าลูกชายถูกจำคุกคดี

เพราะว่าตามไปแอบดูภรรยาว่ามีสัมพันธ์กับชายอื่น
พ่อแม่ของฝ่ายชายแจ้งตำรวจจับเขา
ข้อหาบุกรุกลูกก็ต่อสู้ขัดขวาง
ตำรวจก็เลยถูกจับติดคุกห้าเดือน
เนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้เก้าวัน

อดีตภรรยาก็กลับมาที่บ้านมาอยู่กันสองคน
จากนั้นลูกชายก็ไปดื่มเหล้าแล้วมีปากเสียงกับเพื่อน
จนเกือบจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน

เชื่อว่านี่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คนร้ายโกรธแค้น
ถึงขั้นยิงลูกขณะนอนหลับ
มันน่าจะเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะค่ะ

บอกว่าตอนนี้สั่งการชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดตัวอื่นอีกในเส้นทาง
ที่คนร้ายใช้หลบหนีก็หาหลักฐานเพิ่ม
แต่ท่านบอกว่าตอนนี้พอจะรู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใคร
เชื่อว่าจะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ

ขึ้นไปนอนหลับยิงสี่นัด
แล้วก็ลงมาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ